สัปดาห์นี้เราอยู่กันมาเป็นสัปดาห์ที่ สิบสี่ แล้วนะครับ

ใครที่เป็นผู้นำในแต่ละสายนะครับ
และใครที่จะมีสิทธิ์เข้าไปลุ้นเงินรางวัลเงินสด ห้าแสน บาทในแต่ละรุ่นนะครับ
อ้าวโดนลำตัวโอ้ยคุณพิเชษ
พอแดงตัดลำตัวฮุกขวาเอาแล้วครับ
ฮุกซ้ายโดนฟันศอกขวาขึ้นมา

ดูครับหนึ่ง หัวไหล่ครับ
โอ้มันหยดติ๋งจริงๆเอาเสียบขวาครับ
เป็นเกมที่สนุกแล้วก็เข้มข้นจริงๆนะครับ
นี่ครับกระโดดเข่าลอยอีกทีหนึ่ง
ดูภาพช้าครับแม่จุดเกิดเหตุสับศอกครับ
นี่ครับลำตัวแบบนี้นะเข้าชายโครงนี่สะดุ้งเลยครับ
โดนเข่าลอยแบบเนี่ยครับเข้าไปกันเต็มใบหน้าเลยครับ
ม้าขาวเห็นกลางตัวลำตัว
สาศอกหล่นเลยครับ

ครับ ลำตัวใบหน้าเตะขาเตะขา
ต่อยต่อยตัวหน้าโอ้โหมาเป็นชุดครับ
เอาละครับไปไม่ไปแหล่แล้วครับ
โดนทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าแต่ว่าโอ้โห

ดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งครับศอกขวาไปก่อนแล้วก็เจอศอกซ้ายของผาขาวครับ
นี่ขาลอยเลยครับ จังหวะโดนบวกศอกซ้ายครับ
สะบัดมาครับเต็มกระโดงคางครับ
ขานี่ลอยเลยครับ หงายท้องตึงครับ
พยายามบวกด้วยแข้งนะครับเอเรียนสวนด้วยหมัดเอาแข้งซ้ายของเมืองชน
ฟันศอกขวาฟันศอกขวาครับแม่ทำท่าทำท่าจะทิ้งตัว
โอ้โดนศอกชุดใหญ่ครับสู้ครับเมืองชน
ต้องไว้ลายครับต้องไว้ลายเด็กไทย
ต้องสู้ครับต้องสู้ ลงง่ายๆไม่ได้ครับ
สู้ครับ โอ้โห ไม่ไหวโดน ซ้ายครับ โอ้โหโบกมืออำลาครับ โดน โดน ครับ
โหดจริง ๆอำมหิตมากดูครับแล้วดูครับ มานี่ โหดจริงๆครับ
โอ้โห และจังหวะจะโยนเข่าที่ศอกไปถึงครับ
ทีเดียวครับหล่นเลย แล้วก็หงายท้องหงายไส้ครับ